ที่ที่หลังหน้าที่เธอต้องตะโกนเอกอีเอกเอกด้วยนะ

กับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้าแบบนี้เลยนะคะ
ไปทำอะไรกันมาบ้างบอกกับเราได้เลยนะคะ
มาจากประเทศไหนอาจจะมาจากแบบว่าซาเดียโก้ไหม
หรือ อะไรแบบนี้ จาก แอล เอ มีหลายที่ มากๆเลย ก็ ถูก ใช่ เมื่อวานนี้จาก เท็ก ซัส เออ ซานแฟ รนใช่ไหมของเพื่อนคุณหนุ่มอ่าท่านผู้ชมคะอันนี้มาเตือนเรื่องฝนฟ้ากัน เลยนะ คะใช่ค่ะ คุณกรมอุตุเตือนเลยว่ากรุงเทพและปริมณฑล มาอีกแล้วใช่ไหมมา กระหน่ำเลยเห รอคะ
ให้ระวังน้ำท่วมขังน้ำรอระบาย

ตอนนี้ไม่มีใครให้โทษแล้วเพราะผู้ว่าไม่อยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ สามสิบ จังหวัดทั่วไทยเลยค่ะ
ลักษณะอากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี่คุณขา
ทั่วประเทศไทยนั้นยังมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ฝนตกหนักในบางแห่งในภาคเหนือ
ซึ่งตอนนี้ก็ปิดน้ำตกไป สองสาม แห่งแล้ว

และภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้

ส่วนกรุงเทพนะคะมีตกหนักในบางพื้นที่ในช่วงเย็นนี้เป็นต้นไปถึงพรุ่งนี้เลยนะคะ
ก็เมื่อตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะคะก็ระบุว่าประเทศไทยนั้นยังมีฝนตกหนักต่อเนื่อง
ที่บริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพยาว
แพร่น่านตากอุตรดิษฐ์นี่ในทางเหนือนะคะ

หนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายสกลนคร

กาลสุพรรณชัยนาฏลบบุรีอุทัยธานี

ตะวันออกก็คือจันทบุรีตราด
ส่วนภาคใต้ก็ระนองพังงากระบี่
อีกนิดนึงก็จะครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดแล้วนะคะ
ขอให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวที่เราบอกไปเนี่ย
ให้ระวังอันตรายจากน้ำฝนตกหนักด้วย

ก็ตกหนักบางพื้นที่แต่เย็นนี้เป็นต้นไป
อุณหภูมิก็สามห้า สามสองไม่หนาว

ไม่มีคือฝนตกก็เปียกแล้วก็ร้อน

กรุงเทพปริมณฑลนะคะจึงมีโอกาสฝนตกวันนี้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เตรียมร่มพกร่มกันได้เลย
ผู้ว่าไม่อยู่แล้วจะต้องใช้น้ำรอการระบายอีกไหม

ตอนนี้ก็โทษตัวเองที่ทิ้งขยะในท่อระบาย

คราวนี้จะเรียกร้องหาใครอยากจะเห็นกันใช่ไหมฮะผู้ว่าไปแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องเรียกใครอ่างั้นก็พกร่มนะคะถ้าเป็นชาวกรุงเทพแล้วก็อย่างที่เรา
บอกไปก็คือ สามสิบ จังหวัดนะคะ ค่ะ นี่หน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้มีข่าวมากมายเลย

นี่หนูมีคนละเล่ม ทำไมเธอมีกันทำไมฉันไม่มี
อยู่คนเดียวฉันเอาหน้าบันเทิง นี่เลย
ให้เซ็นเอกสารเข้าประมูลงานเจอรัฐฟ้องคดีชดใช้เงิน หนึ่งจุดสาม ล้านบาท
ต้องไปขอร้องให้อายการช่วยเลยทีเดียวนะคะชมหน้าแม่บ้านคือคนนี้

นางสาวสมพิษบุญธรรมอายุ สี่สิบสี่ ปีอาชีพเป็นแม่บ้าน
ถูกนายจ้างหลอกใช้ชื่อและนำเอกสารไปทำธุรกรรมทางการเงิน
และประมูลงานก่อสร้างของหน่วยงานราชการ ก่อนจะทิ้งงานค่ะ
ซ้ำยังมีคดีต่อเนื่องอีกสิบคดีด้วยกันนะคะ
ระบุตอนนี้คือยังไม่ได้ตรวจพิสูจน์ลายมือ
แล้วก็ขอให้เหยื่อเป็นพยานก่อน
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ
ที่เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
ก็ได้มีประกาศเปิดประมูลโครงการก่อสร้างอาคาร
เรียน สี่ทับสิบสอง โรงเรียนเมืองพัทยา สี่
มีบริษัทกิจการร่วมค้าได้งาน
ก็คือบริษัทนิติบุคคลลีโออันนี้คือเป็นนามสมมุตินะคะ
กับห้างหุ้นส่วนจำกัดศิระวิศวัจนะค่ะ
โดยมีนางสาวสุพิษเป็นตัวแทนนิติบุคคล
รายการมูลค่า สองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทนะคะ
ค้ำประกันจากนี้นะคะ

จากนั้นเนี่ยเมืองพัทยาก็จ่ายค่าจ้างงวดแรกมา หนึ่งจุดสาม ล้านบาท
แล้วก็เมื่อตรวจสอบเอกสารค้ำประกันต่างพบว่าเป็นเอกสารปลอม

จึงดำเนินคดีกับห้างหุ้นส่วนจำกัดธิระวิศวัจนะ
กับพวกรวมเจ็ดคนแล้วก็เรียกเงินค่างวดหนึ่งจุดสามล้านบาทคืน
โดยห้างหุ้นส่วนจำกัดธิระวิศวจนะเนี่ยมีนางสาวสุพิษ
นะคะจบเพียงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เองคือป.
สี่อะ ถู เอาบัตรประชาชนเข้าไปเมคเรื่อง
ก็เป็นแม่บ้านกลายเป็นผู้บริหารสูงสุด

คือแบบโอ้โหอันนี้ทำกันเต็ม
ส่วนนางสาวสมพิษเขาก็เลยออกมากล่าวด้วยน้ำตา
บอกว่าเขาเป็นเพียงแม่บ้านที่แบบ
จบชั้นป สี่ เองไม่ได้ทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาสักอย่างหนึ่ง
แล้วก็ไม่มีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้
แต่ว่าถูกนายจ้างขอเอกสารให้เซ็นเอกสาร

พอไม่รู้ปุ๊บไม่ทราบว่าเอกสารที่ให้เซ็นคือเอกสารอะไร

แต่ว่าถูกหลอกที่จะต้องพิสูจน์ว่าถูกหลอก

ลายเซ็นนั้นใช่ลายเซ็นของเขาด้วยหรือเปล่า

มันใช่อยู่แล้วแต่ทีนี้จะเป็นการผิดตามกฎหมาย
เจตนาด้วยเจตนาในการ

เขาก็ตอนนี้เขาต้องกันตัวให้เป็นพยานก่อน

บัตรประชาชนใบเดียวเซ็นทีเดียวจบ

โดยเฉพาะเลขสิบหกหลักไม่
บางคนเนี่ยเคยเจอมาอยู่ดีต้องมารับภาษีมหาศาล

เอาไปรับเงินอย่างนี้เหรอเอาของเราไปรับเงิน
รับเงินแทนเขา รู้ไหมว่าโดนภาษีย้อนหลังเท่าไหร่
เท่าไหร่

ย้อนหลัง คุณผู้ชมคงอยากรู้
ฉันรู้ข่าวมาก่อนนี่นะฉันรู้เลย

ไปสารแหน่ แล้วเขาก็ได้ตอบแทนทุกคนอย่างดี

คือไปเอาชื่อใครไม่รู้มากระจายรายได้
เป็นชื่อสมมุตินางสาวแองจี้นายแองจี้
สมมุติมีสองเพศอย่างนี้นางสาวแองจี้นายแองจี้
เขาก็โทรศัพท์ไปรู้จักหรือเปล่าคนคนนี้

คนนี้ค่ะ อย่าเขียน ใจ
จริงคือบุคคลต่างเหล่านั้น ไม่รู้ เรื่องเลย เขาไม่ได้รู้จัก
ก็จะมีคนไปหาเบอร์เหล่านี้มา
ที่ไม่มีฐานภาษีแบบว่ารายได้ไม่เยอะอย่างนี้
ถึงเวลาปุ๊บทุกวันนี้มันตรวจสอบได้หมดนะ
ใช่เดี๋ยวนี้มันเป็นคอมไม่มีฐานภาษีก็มี
เขาจะต้องแบบดูไว้เลยว่าอย่างคนคนนี้ไม่ได้มีรายได้เลยไม่ได้
อยู่ดีมีเงินหลักแสนได้ยังไง แล้วก็
แล้วก็ไม่ต้องก็กระจายไว้ไม่ให้เยอะจะได้ไม่เป็นที่เพ่ง
อย่างนั้นแสดงว่าตอนนี้ถ้ามีบัตรประชาชนอะไรก็แล้วแต่
แล้วใครไปแบบให้เซ็นค้ำประกันหรือเซ็นเอกสารต้องดูให้ละเอียดจริงๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครญาติ
พี่น้องเองคุณกี่คดีแล้วที่ญาติพี่น้อง
เข้าต่างจังหวัดโดนกันเท่าไหร่ถูกต้องไหม จริง หลอกกันได้คะขอยืมเลขมาดูหน่อยไปดูว่าเลขดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ๋อเดี๋ยวนี้เขาเชื่อกันเรื่องตัวเลขอะไรแบบนี้ใช่ไหม

แม้กระทั่งการเซ็นเอกสารบางทีเราเรารีบให้มันเสร็จ

คุณอย่าคิดผิดใช้บัตรประชาชน
ไม่ต้องห่วงเรื่องเซ็นเอกสารแล้วเราไม่ได้อ่าน
เอกสารประกันชีวิตเคยอ่านหมดไหมล่ะสามสิบกว่าหน้านะ

พอเป็นอะไรปุ๊บอ๋อไม่ได้ครอบคลุมเลยฉันสักอย่างจ่ายเองหมดเลย ใช่

อืมเอาเอาเอาไป นี่อีกอันหนึ่ง ต่อต่อ
ถามคุณว่านั่งรถไฟครั้งสุดท้ายกันเมื่อไหร่
โอ้โหตั้งแต่ยังเรียนหนังสือ
ตอนไปทำงานคงหลายปีแล้วเพราะไปทำงานถึงได้นั่ง

รถไฟที่ทั่วไปไม่ใช่รถไฟฟ้าใช่ไหมคะ

นั่งสปรินเตอร์ไปทัศนศึกษากับเพื่อนค่ะ

สองแล้ว ก็ไม่นานมากสิ ทีมงานนั่งสุดท้ายครั้งเมื่อไหร่ นั่งสุดท้ายเอ่อรับน้องรถไฟ เป็นนักเรียน ตั้งแต่สมัยเรา
สมัยเรียนส่วนใหญ่ ไม่ได้ไปแล้ว คือหาเพื่อน แล้วเราก็จะได้ยินคำว่ารถไฟความเร็วสูงใส่หูเรามาเนี่ย พอทำงานก็ไม่
ในช่วง สองสาม ปีหลัง ว่ามันจะเกิดขึ้นคำถามหนึ่งของคนไทยว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยจะได้มีโอกาสใช้รถไฟความเร็วสูง จะมีไหม
เมื่อ วานนี้ เวียดนามกำลังทำพี่ กำลัง เวียดนามน่าจะเป็น จุดหับด้วย นะฮะเมื่อวานนี้นายกตู่อารมณ์ดีแล้ว ใส่ชุด ข้าราชการ ไปเปิด เดิน รถไฟรุ่นใหม่เที่ยวปฐมฤกษ์นะฮะเรา เริ่มจาก เส้นทางกรุงเทพมหานครนครปฐมก่อน เวียดนามก็มีแล้วใช่ไหม อ๋อ กำลังหมด เลย อืม ค่ะ นี่เลยนี่ เลยเออ เออ มี รูปไหมเท่เลย นะ
ใส่ชุดข้าราชการ จริงๆเมื่อวานใส่ชุดข้าราชการเต็มยศหน้าตาดูอารมณ์ดีอยู่ เหรอฮะ เมื่อวาน อารมณ์ดี คือนายกบอกเลยว่าไอ้เส้นทางกรุงเทพนครปฐมเนี่ยหวังยกระดับการบริการ ดูยังไงฉันว่าไม่นะ แต่ว่าแต่ว่าอารมณ์ดี
มันใช้เวลา เร็วกว่า นี่ นี่มั นก็จะมีระบบตั้งแต่ชั้นหนึ่ง ไม่ แต่สนุกไงพี่ก็แบบว่าลองนั่ง ขำๆสนุก สนุกไงอ๋อนี่นี่นี่ นี่ เอ
ย ประตู อัตโนมัติว้าว รถไฟ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ลักษณะ คล้ายๆกับรถไฟที่เราไปใช้กันที่ จีน หรือที่ญี่ปุ่นอะยังไม่ถึงขนาดที่ญี่ปุ่นหรอกฮะเราเราเอาจีนก่อนดีกว่า ค่ะ คล้ายๆ ไม่อยากจะพูดเรื่องญี่ปุ่นมันมันเลยไปถึงโอ้ห้องน้ำ โอ้ ห้องน้ำรถไฟเป็นอย่างนี้ เอ๊ย อุ๊ย ห้องน้ำ กิ๊บ เก๋ใหญ่โอ ฮะ นี่คือ ห้องน้ำห้อง้ น้ำทั้งหมดคือระบบ
สุญญากาศหมด ใช้ระบบเดียวกับเครื่องบิน แล้วก็ใช้แบบประหยัดน้ำอันนี้คือแบบที่นั่งทั่วไปใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งชั้น อุ้ยขนลุก
หนึ่งที่เป็นนี่ จะมีร้านอาหารจะมี โบกี้ร้าน อาหารเนี่ยนะครับอ๋อมีอาหารมี ขาย ของ
เมื่อวานนี้นายกปล่อยขบวนเที่ยวปฐมเริก
ก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ คุณอาคม
แล้วก็นายพิชิตอัคราทิพย์ประธานกรรมการรถไฟแห่งประเทศไทย
ขบวนรถโดยสารรุ่นใหม่เที่ยวปฐมฤกษ์
ซึ่งตอนนี้ทำเป็นเชิงพาณิชย์ครับ

คัน โอ้เยอะนะ แต่ยังต้องสั่น กระดิ่ง นี่ วงเงินเนี่ยวงมันโอเคสั่นกระดิ่งเห็นด้วย เพราะว่ามันเป็นคลาสสิก มันเป็นคลาสสิกจริง ๆ เอกลักษณ์เอกลักษณ์
วงเงินนะฮะในการลงทุนครั้งนี้นะฮะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปด

มันเหมือนโปสเตอร์หนังเรื่องแฟนเดย์

คือวงเงินเนี่ยประมาณแสนกว่าล้านในการลงทุน

แล้วก็รถไฟรุ่นใหม่จะทำการเชิงพาณิชย์สามสิบเก้าคัน

นะฮะหนึ่งร้อยสิบห้าคัน เขา เป็นคันนะ หนึ่ง ว่าทั้งทั้งทั้งเป็นเกลือ
แล้วก็วันที่ สิบสี่ กรกฎาที่ผ่านมาก็มีการทดสอบว่าระยะใกล้
ค่ะ เดี๋ยวมีไปเชียงใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีระยะไกล มีไปนะครับ อีกหน่อยจะมีกรุงเทพเชียงใหม่
เออยาวหน่อย กรุงเทพอุบลราชธานีไปทางอีสาน
ตามคำเรียกร้องกรุงเทพหนองคายแต่ตอนแรกที่เราบอกว่าเราจะได้รถไฟความเร็วสูงกัน
เดี๋ยวเราลองมาลุ้นว่าเราจะได้ความเร็วสูงกันหรือเปล่านะฮะแล้วก็ไปกรุงเทพชุมทางหาดใหญ่
ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยจะไปกลับวันละสองขบวนต่อวันนะฮะรวมแปดขบวน
ซึ่งสามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ เกือบล้านคนต่อปี
อ๋อต่อปี เดี๋ยวกันนะ อันนี้มีแค่นครปฐมใช่ไหมยังไม่ขยาย ต่อปี
ตอนนี้เป็นการทดสอบเป็นแบบเปิดรอบปฐมฤกษ์
ซึ่งอายุโครงการเนี่ยจะประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนายกบอกว่า
เฮ้ยเนี่ยไอ้สิ่งที่การลงทุนรถไฟเนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักเหมือนกันนะ
เขาบอกระบบรางเนี่ยมันจะถูกเวลาขนของอะไรอย่างนี้
ทำไมอะไรมันจะมจะทุจริต นี่ นายกเมื่อ วานนี้แล้วก็ จะยกระดับการขนส่งรถไฟเนี่ย เออ พูดเหมือน มาก เลยอะแล้วเสียงใช่ มาก
ให้มีความสะดวกสบายรวดเร็วประหยัดต้นทุนนายกว่าอย่างนี้เมื่อวานนี้นะฮะค่ะ

เขาบอกอยู่ว่าอันนี้รอบประถมเลิกประมาณสักตุลานี่แหละค่ะ
กรุงเทพเชียงใหม่ก็จะเริ่มแล้วก็เดี๋ยวลองดู

หมายถึงว่านั่งรถไฟยาว
ขับได้ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเชียงใหม่มันเจ็ดร้อยกิโลเมตรก็เจ็ดชั่วโมง
มีห้องมีทีวีไอ้

ขับรถอะใช่ แต่ไม่รู้เขาจอดทุกสถานีไหม

อาจจะเป็นชั่วโมงนั่นแหละ

กรุงเทพเชียงใหม่ได้เปิดเส้นทางแรก
ในเดือนตุลาคมก็ เป็นรถ อืม
ต้องใช้คำนี้ค่าตัวยังไม่รู้ใช่ไหม

เมื่อคืนนี้ใครที่อยู่ในย่านสาธรณ์

นี้ก็จะต้องได้รับรังสีแสงนี้แน่นอน
เพราะว่าเขาเปิดตึกมหานครแล้วนะครับ

ยิ่งใหญ่ตระการตาในพิธีเปิดตึกมหานคร

สูงถึง สามร้อยสิบสี่ เมตร

แล้วไฟเขาจะเป็นทำตามรวดลายลิฟตบิ้น

ให้สอดคล้องกับนี่เลย
ที่เขาเป็นเรื่องกราฟิกของตึกนี้เลย

เขาก็จัดการเปิดไปแล้วทั้งนี้การเปิด
ตัวนั้นทำการแสดงโชว์แสงสีเสียงแบ่งเป็นสองรอบด้วย
ทุ่มครึ่งกับสองทุ่มกว่า

เทคนิคเขาบอกว่าออกให้ล้อมไปกับแนวพิกเซล

เป็นเหลี่ยมๆพิกเซลใช่ไหม ละเอียด ใช่

แล้วก็มีคอนเสิร์ตของโฮเซ่การเรรัสศิลปินโอเปร่ามาด้วย

ท่านผู้ชมที่สนใจจะมีที่อยู่ใจกลางเมืองนะคะ

เอาถูกสุดนะคะราคาเริ่มต้นที่

คงจะมีเศษหมื่นเรามีหมื่นกว่าแล้วนะฮะ
แล้วขาด หกสิบสองจุดห้า ล้านเท่านั้นเองนะฮะ
สูงสุดก็เป็นเลขสามหลักนะคะ สองร้อยสามสิบห้า

ก็จะโชว์ข้างหน้าเลยตอนนี้ใครจะไปจัดอีเวนต์ก็ได้เลยนะคะ

จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาบนชั้น เจ็ดสิบเจ็ด

บอกว่าจะเหมือนอยู่แบบบนฟ้าเลย

เห็นไม่มีไม่มีอะไรบังสายตา

จะรู้สึกเหมือนยืนบนฟ้าตัวเอง
ก็ rooftop rooftop ค่ะ จุดชมวิว เก๋แน่เลยอะ
เปิดให้บริการปีหน้า ตอนนี้ก็ ไปจองก่อน เขาบอกว่าจะเป็น ทั้งโรงแรมริสคาร์ทันจะมาอยู่ในนั้นด้วย

ไม่รู้ว่าเมื่อคืนมีใครไปถ่ายรูปบ้างหรือเปล่า
เพราะเขามีการจัดแข่งขันด้วยนะ
มีเงินรางวัลให้สำหรับคนที่ไปถ่ายภาพที่งานมหา

นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเข้าไปกันหมดเลย

แยกขึ้นไปเลย แบบว่าเป็นชาวแนวดิ่งหมดนี้

ถ้าราคานี้มีเถอะค่ะนะคะ

แต่เบรกหน้าเราเคยดูละครว่า
สลับตัวร้ายไปเป็นนางเอกสลับนางเอกไปเป็นคนใช้

ลูกโจรมาเป็นไฮโซลูกไฮโซไปเป็นโจร
เราดูละครเนี่ยร้อยละยี่สิบจะต้องมีละครแบบนี้

สีอะไรนะ สี่สิบเอ็ด ปี ฮะเลยกลางคนมาแล้วนะ มา สี่สิบเอ็ด ปี

เอา ละ ไหน ใส่ไข่กัน พล็อตละครเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือเปล่า

จริงหนูว่ามีนะบางทีพล็อตของละคร
ส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากเรื่องจริงด้วยไหมส่วนใหญ่เนาะ แต่นี่ สี่สิบเอ็ด

ตามโรงพยาบาลเอกชนมันอาจจะไม่เกิด

ตามหัวเมือง ตาม ต่างจังหวัด จริงๆมันมีไหมพี่เคย ได้ยิน แต่ว่า
พี่ว่ามันมีแล้วแบบไม่รู้เลยอะ

ต้องใช่เลือดกันเอ้าทำไมกรุ๊ปเลือด

ให้มีการให้เลือดกันนอกจากคนในกรุงเทพ
ที่ไปบริจาคเลือดหรือแบบว่าใช้เลือดจริง

ซึ่งเมื่อเจอปุ๊บรู้ตัวเองปุ๊บว่า
ค้นพบว่าครอบครัวที่แท้จริงของตัวเอง

และที่สำคัญเนี่ยสองคนนี้ที่สลับกันไป

เป็นเพื่อนกันมานาน สี่สิบเอ็ด ปี
เหตุผลเหตุผลเดียวเลยคือโรงพยาบาลเนี่ย
ช่วยสลับตั้งแต่เป็นทารก
พบเป็นเคสที่สองที่เกิดขึ้น

โรงพยาบาลช่วยสลับตัวทารก

สลับเหรอ นี่อย่าบอกนะว่าคนละคน

ในอายุตัวเองสี่สิบเอ็ดแล้ว

แล้วก็อยู่ในพื้นที่ชนบท
ในรัฐมานิโตบ้า

ทั้ง คู่เนี่ย เกิด ห่างกันสามวัน อ๋อก็เป็นบ้านนอกของ เขา

โรงพยาบาลรัฐเพียงแห่งเดียวฮะ

ครอบครัวของเขาก็ต่างรู้จักกัน

ครอบครัวก็มีความสงสัยในตัวลูกชายของตัวเอง
พอโตมาทำไมไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่เลยวะ

ยิ่งโตยิ่งไม่เหมือนอะไรแบบนี้

มันจะต้องค้นหากันพอสมควร
เมื่อประมาณพฤศจิกายนที่ผ่านมามีข่าว
ว่าชายสองคนเนี่ยลูคโมเนสกับนอร์แมนบาร์กที่ต่างเกิดโรงพยาบาลแห่งนี้
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย
ก็เป็นทารกที่สรุปสลับตัว
แล้วก็ถูกสลับเลี้ยงขึ้นมาโดยครอบครัวอีกฝ่ายหนึ่ง
กรณีทำให้ทั้งครอบครัวเนี่ยตัดสินใจทำยังไงพี่รู้ไหม

เอาตรงนะ ตัวพ่อแม่เองก็มีปัญหาคางแคงใจซึ่งกันและกัน
อ๋อเอ๊ะลูกใคร

ไปทำผู้หญิงท้องขึ้นมาอย่างนี้อ้าว

พี่ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแอนจี้ถ้าแอนจี้เหมือนยายา
สิบปีเนี่ยทั้งสองคนสิ่งหนึ่งเขาบอกเขาช็อกเว้ย

เขาช็อกว่ามันเป็นไปได้จริงเหรอ
สี่สิบ ปีเนี่ยมันเหมือนศูนย์หายความรักในครอบครัว
ที่มันควรจะเกิดขึ้นกับครอบครัวจริงของเขาไป

หลังจากผล ดี เอ็น เอ ออกมา สับสน เออร้องไห้
โกรธมากทำอะไรไม่ได้

แต่ว่าก็มีความรู้สึกที่ดีกับครอบครัวที่โตขึ้น

คนที่เลี้ยงดูแต่แบบรับรู้ความจริง มาสี่สิบปี

นี่คือมีลูกมีเมียหมดแล้วมั้ง

ในที่สุดเขารวมกันเป็นหนึ่งครอบครัวเลยค่ะ
เขาบอกว่าเขาก็ไม่สามารถไปแบบว่าทำให้
ใครสลับใครไปได้แล้วนะวันนี้

เขาก็ไม่สามารถไปอยู่กับครอบครัวที่เป็นครอบครัวจริงได้

ปีมันมีแล้วไม่ใช่ไม่ให้ผูกอ๋อเออก็ดีนะ

ซึ่งไม่ใช่อะไรจะไปโทษโรงพยาบาลไม่ได้

ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเดียวในระแวกนั้น

เป็นโรงพยาบาลที่ให้บริการชาวพื้นเมือง
ซึ่งชาวพื้นถิ่นในแคนาดามีอยู่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนคน
คิดเป็น สี่จุดสาม ของประชากร
มันจะเอาอะไรของเราไปหรือไม่เดี๋ยวก็งง
ตอนนี้เรื่องระบบธนาคารก็มีทั้งป้นทั้งสวมชื่ออะไรต่ออะไร
โดยจะจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละสี่ร้อยบาท
เริ่ม เก้า กันยายนนี้ก็อีกไม่กี่วันนี้แล้วนะฮะ
นายมณัฐแจ่มเวหาอธิบดีกรมบัญชีกลาง
เปิดเผยว่ากรมบัญชีกลางได้รับนโยบายจากรัฐบาล ค่ะ

เริ่มจากจ่ายให้การเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ
เป็นจำนวน สี่ร้อย บาทเนี่ยนะคะ
จะเริ่มทั้งหมดเนี่ย แปดหมื่นห้าพัน คน
ที่เขาจะสนับสนุนแม่ที่เกิดแล้วรัฐบาลให้
แล้วก็งบประมาณทั้งสิ้นที่จะทำอันนี้คือ สามสิบสี่ ล้านบาท
จะขยายผลไปยังเงินสวัสดิการอื่น

กรมบัญชีกลางพร้อมจะขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลให้เป็นรูปธรรม

คือมันจะต้องเข้ามาในระบบเพื่อจะได้รู้ว่า
จ่ายยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็จะได้ไม่มีการโกงกัน

จริงตอนนี้มีหลายธนาคารที่เขาทำแหละ

หลายคนก็ยังกลัวว่าแบบจะทำดีหรือไม่ทำดี
แต่ว่าพี่เป็นนักแสดงอิสระมันไม่ได้ใช้

เราจะซื้อของทุกอย่างภาษีมันจะเป๊ะกว่า
รายเข้าของรายรับของรัฐบาลเนี่ยมันจะไม่ตกหล่นมากกว่า ก็จะจ่ายอัน
เริ่มจากอย่างนี้ก็ดีเราจะได้เห็นตัวอย่างก่อน
แต่ยังไงก็ต้องทำใช่ไหม เป็นกฎหมายบางประเทศเนี่ย
บางประเทศเนี่ยเขาหยุดใช้เงินสดเงินสดไม่มี ความหมายไป แล้ว เออใช่ใช่ ใช่

ที่ทุกคนกำลังคิดถึงแอปพลิเคชันต่าง

วันนั้นวันก่อนได้มีโอกาสไปนั่งฟังเขา
เขาบอกว่าคนเราตอนนี้อยากจะรวยวิธี เดียว อืม
เด็กรุ่นใหม่หรือคุณยังทันอยู่
พวกเราอาจจะช้าไปแล้วขอเราขอเป็นผู้ตามแอปพลิเคชัน อุตส่าห์มาเล่ากับฉัน

เขาบอกว่าทุกคนตอนนี้ไปคิดถึงแต่เกม
ในการ คุ้มครองคุ้มครอง ปลอดภัยเงินของเราอะ ระบบ ป้องกัน อืม
คุณมั่นใจได้ไงว่าเมื่อเงินมันเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์

เขาบอกว่าถ้าสมมุติใครคิดถึงการป้องกันของอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะ
คุณคิดได้โดยรูปธรรมเป็นโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยนะ

บาลก็จะหนุนเงินให้คุณในการคิดค้นด้วย

มาอีกหนึ่งข่าวค่ะหน้าเจ็ดไทยรัฐวันนี้
เขาบอกว่าเผยใจน้องหมาบ้ายอมากกว่า
บ้ายอมากกว่านี้บ้ายออะไรลองฟังดูนะคะ
เขาบอกว่าเจ้าของน้องหมาทั้งหลาย
โปรดเข้าใจเลยว่าสัตว์อันเป็นที่รักของท่านนั้น
ชอบที่จะให้การยกย่องเป็นรางวัล

ชื่นชมเขาเขาชอบมากกว่าที่
พอแบบทำดีมากเลยเอาอาหารไป

อะไรแบบนั้นเขาบอกว่าเป็นการศึกษาของ
มหาวิทยาลัยเอมโมรี่ของอเมริกา
ได้พบว่าเราพยายามที่จะหาความเข้าใจ

เป็นเพราะอาหารหรือว่าความรักไข้
และเอ็นดูที่มีต่อกันคุณหนุ่มทำไมคะ อ๋อนี่ไงรูปของพี่หนุ่มเขามีอยู่ นี่รูปรูปกัญชัยกับ
ทะเลาะกับเออกัญชัย มันเห่าเธอคนเดียวใช่ไหม พี่หนุ่มกัญชัยเพราะ
รื่องน้องหมาเนี่ยเหรอ ถูกให้ฉันเอามะม่วงอะมาจากฉะเชิงเทรา ให้ แล้วเอามาให้หมากิน
เมย์เฟื่องอารมณ์ปอกมะม่วงให้อีหมา จอมพล กิน เออ พี่ แล้วหนูอยู่เชียงใหม่หยุด หยุดหยุด หยุดหยุดไม่ใช่ก็เอาไปให้อะพี่หนุ่มมะม่วงสุก ให้ เมียปอกมะม่วงให้หมาโอ้โหมันซับซ้อนยิ่ง นะ หอบมาให้มัน

สุด เอามาให้อีหมาจ้องคน นี่ไงเขาบอกอยู่ว่าส่วนใหญ่คือบางทีเจ้านายกับน้องหมาเนี่ยไม่รู้ว่าส่วนใหญ่แล้วมันมา เพราะว่าเป็นเพราะอา
หาร หรือว่าเป็นความรักไข้และความเอ็นดู

ออกความเป็นตุ๊ดมันออกจริง น้องหมาเลียปากแล้วนั่นน่ะดูสิ เขามีเยอะเขามีเยอะ โอ้สามสิบสามตัวไง สิบกว่าตัวหมาตัวเล็กๆเธอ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

ก่อนขยับทำอะไรก็โดนไปหมดนะเขาบอกเลยก็มี
ที่สะดวกสบายมากขึ้นนะตอนนี้ ก็มีแม่แอนจี้นั่นแหละ
หมายถึงว่าแองจี้ไปยุ่งกับเขา ไปมโนแจ่มใส่เขาตลอดเวลา ไอ้ยุ้ยคง

ส่วนที่เขาก็เปิดใจคุยกับสาวตัวเราเองก็ไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
ไม่พร้อมเลยแล้วก็ไม่ได้เพ่งเล็งเรื่องนี้เป็นอันดับต้นของชีวิตแล้ว
ตอนนี้นอกจากพระเจ้าครอบครัวแล้วก็คนรอบข้าง
เร็วนี้อีกสามเดือนลูกบุญธรรมก็จะมา
ลูกบุญธรรมใครยะ เขาไงเขาตั้งใจจะเลี้ยงลูกบุญธรรม
เราตั้งใจจะเลี้ยงลูกแล้ว
เป็นลูกของเพื่อนสนิท แตงโมเหรอ?
ใช่เขาบอกเลยให้เขามาอยู่กับเรา
ส่งเสียเขาตอนนี้อายุในคันหกเดือน

คุณแม่เขาก็ยินยอมเอามาทั้งแม่แล้วก็ลูกเลย

แกฝึกนอนหลับก่อนไหม
ฝึกไอโมเป็นคนที่นอนหลับกลางคืนไม่ได้นะมันเป็นคนนอนไม่ได้นะพี่
กว่ามันจะ มันเป็นคนที่ทำไมตอนนี้คนเป็นโรคนอนไม่หลับกันเยอะเหมือนกัน
คิดมากไหมเครียด เป็นไหมพี่เหมียวเป็น เออพี่เหมือนหนู หัวถึงหมอนแล้วหลับ วิตกกังวล ที่นอนไม่อยากตื่น เป็นคนหลับง่ายมากเป็นความโชคดีของชีวิตเนาะ แอนจี้แต่งตัวน่ารักมากโอ้ย รถเมย์สวยมากครับขนาดของรถเมย์ด้วย โอ้ย
นี่แต่คุณตังโมเขาบอกว่าที่เขาตัดสินใจแบบนี้
ก็หลายอย่างหลายคนรู้ว่าเราอยากมีลูกมากนะคะ
แล้วด้วยปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เราไม่มีลูก
สามีตอนนี้ก็ไม่มีมันก็เป็นสิ่งที่เติมเต็มเรา
อย่างใหญ่แตงโมใครจะกล้ามาเป็นแฟนมันอีกวะ

ถ้าสมมุติคุณรู้จักกับมันมันจะเป็นคนอย่างนั้น

เขาก็เจอคนที่แบบ เขาต้อง

ใช่ ก็นี่ไงแตงโมอย่า รถเมย์ นางไม่ชอบต้องการความรัก ชอบเด็ก

ฉันติดต่อให้นางก็ไม่ยอม ไม่ได้ไหมดูสิแนะนำให้น้องดีๆ
อีกคนนึงว่าที่เจ้าสาวหรือเปล่าก็ไม่รู้

สำหรับโยเกิร์ตใช่ไหม
คือโอเคแหละมันก็มาจากการมโนแจ่มของคนอีก

อยู่ดีเนี่ยคนก็ไปแฮชแท็กใส่นางว่าแร็ด
เอ้าแล้วทำไมอยู่ดีถึงไปว่าเขาอย่างนั้นล่ะ

แต่เขาก็มีคนเดียว หรือเขาก็แบบว่าเหมือนกำลังมีข่าวว่าจะแต่งงานกัน
หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ ตรงไหน

เขาเล่นละครแล้วคนอินหรือเปล่า บางคนบอกว่า
หรือเป็นเพราะกระแสในบทร้ายที่ตนเองเล่น
นั่นน่ะสิ นางก็คิดในแง่บวกว่าเออส่งมาเถอะ

ประสบความสำเร็จนะ นี่ไงอ้วนรีเทิร์นเป็นคนพูดอุ้ยอ่านไม่ทัน อ๋อ

แตงโมเกลียดโตโน่ในรายการ
ก็เลยเป็นข่าวนี้ออกมา นางก็เลยบอกว่า

เออเออ

ชอบมากมีส่วนร่วมกับเรา วันนี้มีข่าวใหม่สุคนธวาด้วย
มีข่าวคุณใหม่ด้วยเดี๋ยวว่ากัน
ไดยุ้ยนัทวุฒิ

ปนางนางก็บอกว่าจากพงาลีเหรอมั้ง

พ่อแม่ก็ตอนนี้คนก็ไปถามเรื่องแต่งงานกัน

เข้าใจแหละพ่อแม่ยังไม่อยากให้แต่งงานกับพีเคเผย
ทั้งตอนนี้ครอบครัวก็สนิทกันดี

บอกอย่าง ไม่เด็กนะคะโยเกิร์ตไม่เด็กแล้วนะ ยี่สิบ ยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วนะ แต่พีเคก็ เอาเหรอ ไม่เด็กหรอไม่ได้ไม่ได้น้อย ต้นต้นแหละ หรอ ไม่ไม่ไม่ถึงครึ่งอายุพี่เลย โอเคไหมมดดำ โอ้ย ไม่เด็กก็ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ถือยังไม่เด็ก ยังเป็นลูกพี่ได้แน่ๆอยู่แล้วจุดนี้นะ

ต่อไปนี่คุณแม่สุดเปรี้ยว

เปรี้ยวจนไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบมะนาวบวกน้ำส้มบวกโอ้โหสับปะรด
ก็ดูผมเดี๋ยวดูหน้านางนะ
กุ๊บกิ๊บพาน้องเป่าไปรับสินล้างบาปแล้วนะคะ

ครอบครัวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ได้พาเป่าลูกน้อยวัยสองเดือนเศษค่ะ
เอ็นดูนี่ไปเข้าพิธีรับศิลป์ล้างบาปเข้าสู่พระศาสนาจักร
เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางการแสดงความยินดี

แต่ก็ให้ลูกไปเข้าคริสต์ได้นะฮะ
ขอบคุณสามีที่รักที่ให้การสนับสนุนในการนำพาลูกเข้าสู่พระศาสนาจักร
ขอบคุณที่เข้าใจเป็นอย่างดีแม้ว่าจะอยู่คนละศาสนา
ดีใจที่ศาสนาไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดในการใช้ชีวิตคู่
และการเติบโตและการเติบโตของลูกขอบคุณค่ะน่ารักมาก
เลยนะคะดิฉันเห็นด้วยทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ความรักไม่มีแบ่งแยก จงให้เราทุกคนเติบโตด้วยความใจกว้างความรักเมตตาและการให้อภัย จงปล่อยให้เป็นไปจงทำแหมถูกต้อง
แล้วก็แฮชแท็กว่างดฝากร้านเป่าเป่าแม่สาวเจ้าเหนือ

นี่เมื่อวานเรามีพูดถึงเตางอยอยู่

ส่วนส่วนคุณบี้ซึ่งเป็นพุทธนะคะ
ก็บอกว่าถึงพ่อจะอยู่คนละศาสนากับหนู
แต่พ่อก็ยินดีกับหนูในวันสำคัญของหนูนะคะ

เดี๋ยวในข่าวใส่ไข่จะมาแตกแขนงกันอีกที
คงต้องให้ท่านพูด ต้องติดตาม
มดดำกัญชัยเท่านั้น อุดรมาเถอะ

ว่าแผงนี้คนถูกรางวัลที่
อ๋อที่เราบอกว่าทำไมถึงถูกจากที่นั่นเยอะมากพี่ตามไปเหรอ

คนหมายถึงคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง

มีทางทางทางทางอุดรใช่ไหมคะแล้วก็มีทางใต้ อุดรแล้วก็ต้องเป็นแผงนี้ด้วยต้องเป็นแผงนี้ฉันเสียกับหนุ่มกรรชัยเพราะจะถ่ายรายการทีมงาน ต้องซื้อจากแผงนั้น เอาอื่นไม่ต้องเอาแล้วเอาเรื่องนี้
รอหนุ่มมัวแต่เลขเลือกไง เลือกเลขโอ้ยฉันก็เลยเลือกจากซื้อเผื่อฉันด้วยซื้อก็ซื้อ ก็ถามเขาตรงๆว่า ทำไม เลือกเลขอยู่ แล้วสุดท้ายเขาได้ไหมเขาซื้อมาไหม ซื้อลอตเตอรี่มา

รู้เหมือนกันจากเมื่อก่อนตึกที่เขาขายเนี่ยใครมาอยู่ก็พังพินาศหมด คือหมายถึงว่าเขามา ขายขายลอตเตอรี่อะก็รู้สึกว่ามันอยู่ได้จนงวดที่เขาถูกอะจากเป็น คนขาย อ่าแต่พอคนเนี้ยมาอยู่ อืม
ตเตอรี่ถามในแต่ละงวดบอกมันก็ถูกทุกงวดนะพี่ มันก็ ถูกสามตัวสองตัวรางวัลข้างเคียงปรากฏว่าเพราะว่ามันมีที่เหลือเขาก็ถูกอ่า
ในปีนั้น ทำไมวันนี้มดดำพูดเหมือนอาจารย์ลักษณ์จัง ว้ายเมื่อวานอยู่ด้วยกันเยอะมั้ง

ปรากฏว่าเขาก็ขายงวดนั้นเป็นงวดที่คนเปิดเทอม
แม่ก็ต้องเก็บเงินเพื่อไปเตรียมซื้อของให้

งวดนั้นถ้าเขาจะเจ๊งอะหกแสนบาท

เขาก็เรียกทุกคนในครอบครัวมาคุยกันแล้ว
ว่าเฮ้ยเราคงต้องกู้ไม่นอกระบบก็ต้องในระบบ

ค่ะยังไม่หมดเลยเต็มแผงเลย

ไม่ออก ตอนประกาศรางวัลที่หนึ่งออกมาปุ๊บ ปรากฏว่าถูกหมดเลย ปึก หมด เลยแล้วก็ได้รางวัลข้างเคียงอีกพี่อยู่ในปึกของ ตัวเองที่ขาย ไม่ ได้ โอเคจ้ะ
โอ้ รวมแล้ว สี่สิบสี่ ล้านบาท
เขาถูกไปเต็ม จากหกแสน
ในที่สุดนะคุณคิดดูเองแล้วกันว่า
ความสุขเวลามันสั้นเหลือเกินมีแค่สามเดือน
แล้วก็มีตัวอาถรรพ์เลขห้าเข้ามา
พ่อแม่เขาตายไป หมายถึงว่า สี่สิบ ล้าน

ที่มาชนก็ชนหน้าบ้านเลยนะคะ
เป็นพอร์ชขับมาจากฝั่งลาวค่ะมาชนหน้าบ้าน
ทุกอย่างมีเกี่ยวกับตัวเลขเลข๕
ทำไมแบบว่าความสุขสามเดือน
พ่อตายตอนห้าทุ่มห้าสิบห้านาที
แม่ตายห่างจากพ่อห้านาที
ล้านยังอยู่ไหม อยู่หมดสี่สิบ
แต่ว่าสูญเสียพ่อแม่พ่อแม่สูญเสียหมดเลย
คือได้มา เธออยู่นี่เธออยู่ในรายการไหมเนี่ย เอามาในรายการ
มูไนท์เดี๋ยวจะต้องแต่มันจะต้องแล้ววิญญาณพ่อแม่

เขาก็มาเตือนลูกว่ามันคือทุกขลาบนะ
คือต้อง คือขนาดเขาทำบุญจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารเลยนะ
ยังไม่ทันเลยมันคือทุกทุก

ส่งเรื่องราวมา เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้า
เรามาเล่าเรื่องเตางอยก็ได้เมื่อวานนี้นิดหน่อย
ช่วงหน้าใช่ไหม เจนสุดาตั้งคันได้สี่เดือนแล้วเนี่ย

แล้วก็ข่าวร้ายของแก๊งนางฟ้าก็พอสมควร

นางฟ้าไปงานศพกันเป็นของน้องของ

เป็นเพราะอะไร หลายสาเหตุ มีหลายสาเหตุ ยังไม่รู้ใช่
เห็นบอกว่าเห็นบอกว่าเรื่องของอาการ เมื่อวานทางคุณแม่ก็บอกว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ก็บอกว่ามันกดไหลย้อนแล้วก็มันเครียดมีโรคหลายโรค

เป็นแอร์มาก่อนแล้วก็แบบเหมือนสัญญาว่าจ้างสองปี
เหมือนกับช่วงว่างงานอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
เขาบอกว่าช่วงว่างงานเป็นช่วงที่อันตรายที่สุด
แต่ขณะเดียวกันวันนี้เจนสุดาปานโตเนี่ยนะฮะ
ก็หลังจากที่แต่งงานกับคุณพอลสิริสันเนี่ย
ถ้าเป็นแฟนดาราปุ๊บคุณจะได้สถาปนาการเป็นไฮโซขึ้นมาทันที
ถ้าหล่อนเปิดตัวแฟนเมื่อไหร่ก็จะเรียกว่าไฮโซแฟนรถเมย์อย่างนี้

ของฉันชอบพวกคนขับสำล้อ

ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคนตั้งข้อสังเกตว่าไอจีของนางเนี่ย

เมื่อวานนี้เจสุดานะฮะเขากล่าวย้ำ
ว่าตอนนี้ตั้งคันจริงตอนนี้ย่างเข้าเดือนที่สี่แล้ว
สาเหตุไม่อยากออกมาพูดก่อนอันนี้เพราะเขา
นางก็จะลุ้นเพศอยู่เหมือนกันว่าเพศในคันเนี่ยคืออะไร

จากปัจจุบันนี้นางก็มีอาการแพ้ท้องนะ
ซึ่งตัวเองชอบกินของรสจัดประเภทของดองของเปรี้ยว
ด้านครอบครัวของแฟนเนี่ยเขาดีใจมาก
เรื่องงานในวงการบันเทิงจะพยายามเคลียร์

สัญญาว่าทิ้งวงการบันเทิงไม่ได้ต้อง กลับมาทำอีก เออ นั่นแหละนะฮะอ่า ต้องทำมา ทำอยู่ดี เนาะอา
ส่วนอีกคู่นึงนะคะเนยเนยเนยในโกจำเนี่ยนะคะ
ก็มีข่าวว่าเอ๊ะเลิกกันหรือเปล่า

เพราะว่ามีข่าวมาพูดกันว่า
สงสัยว่าจะมีปัญหาเพราะว่าเขาไปโพสต์ข้อความว่า

ไปเกิดกระแสขึ้นมาคราวนี้ก็เลยโพสต์ภาพ
นี่โพสต์ภาพที่แบบซบไหล่

เห็นไหมล่ะเป็นไฮโซอีกแล้วเธอเชื่อฉันหรือยัง

มือกันและฝ่ายชายก็ซบที่หัวไหล่

ตอนเขาไปออกกำลังกายรถเมย์เห็นภาพ

แต่ว่าจริงแล้วไม่เกี่ยวไม่ได้เลิกเป็นเรื่องออกกำลังกายปัดโทษ

เพราะฉะนั้นคบหากันเป็นแค่สามเดือนนะคะ
แต่ตอนนี้กระแสก็แบบว่ามากมายเราก็คบกันมาสักสามปีเลยนะฮะ
เป็นว่าดูจากโพสต์แล้วก็ไม่ได้เลิกกันนะคะ
ยังแนบแน่นหวาน ยังรักกันอยู่เนาะ
ข่าวคืบหน้าก็มีด้วยประการราชนีค่ะ
ถูกต้องอีกคนนึงค่ะคนนี้เขาก็
เปิดตัวกันแล้วหรือเปล่ายังไงไม่รู้นะครับ

ก็ควงน้องคิตตี้เนี่ยไปจับโปเกมอนไกลถึง

ไม่ก็ถ้าสมมุติว่าจะเป็นคน ระวังผีโปเกมอนเข้าสิง
เมื่อวานตกใจมาก บราซิล
ผีโปเกมอนโปเกมอน
งจี้หล่อนระวังนะหล่อนน่ะหนักอยู่

เดี๋ยวเราจะมาเล่าข่าวเรื่องผีโปเกมอนเข้าสิง
คุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิป เรามีให้
วันนี้ตอนเย็นข่าวตอนเย็นมาติดตามอย่างละเอียด
โปเกมอนตะโกนอย่างนี้เลยเนี่ย ผีโปเกมอน
งงเล่นโปเกมอนจนหลอน

เขาก็ควงไปควงสาวคิตตี้พร้อมกับเพื่อนอีกหลายคนเนี่ยนะคะ
ก็ไปตามล่าโปเกมอนกันถึงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ
งานนี้ก็ไปเป็นคู่เรียกว่าเป็นทริปหวานฉ่ำมุ้งมิ้ง

นะซึ่งตอนนี้ทั้งคุณเนมแล้วก็คุณทิตตี้เขาก็พัฒนาความสัมพันธ์ไป
จากที่เคยบอกว่าเป็นพี่น้องที่สนิทกันนะคะ

ทั้งคู่ก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อย
แบบนี้อีกไม่นานก็น่าจะกลายเป็นหวานใจตัวจริงหรือเปล่าอะไรแบบ

ใหม่นามสกุลอะไรนิมิต เกิดนิมิต นิมิตใหม่มาละ เกิดนิมิต คุณใหม่สุคนธวาเกิดนิมิตเดือดจัด
เจอเกลียนคีย์บอร์ดหื่นตามก่อกวนลั่นหากไม่หยุดจะแจ้งความแล้วนะคะ โอ้โหรูปนี้
เออเซ็กซี่มาก
เขาบอกว่าเขาเจอเกลียนคีย์บอร์ดโรคจิตตามก่อกวนในโซเชียลส่วนตัว
เผยเจอบ่อยจนเนี่ยหลอนเลยทำเอานอนไม่หลับนะคะ
ถ้าไม่หยุดเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าจะแจ้งความแล้ว

เขาบอกว่ามีคนประเภทนี้มาชอบคอมเมนต์ในไอจีและเฟซบุ๊ค

บางรายตามไปถึงบ้านเลยก็มี
ล่าสุดก็มีคนใช้รูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิงเนี่ย
มาทั้งเฟซบุ๊กแล้วก็อินสตาแกรมของเขานะคะ

แต่เขาก็ส่งข้อความแล้วก็รูปอนาจารย์มาหลายครั้งมาก
พอตัวเองลบก็แอดเข้ามาใหม่อีก
แล้วก็ส่งรูปแบบนี้เข้ามาซ้ำแบบเดิม

เขาบอกบล็อกปุ๊บลบปั๊บ

เข้ามาใหม่เราทำแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลย

ต่อกันที่เช้าข่าวชัดโซเชียล

หญิงไก่ขอให้ใช้เป็นนางไก่เนอะ

ทำงานสายเดียวกันแต่ว่าแบ่งกันทำงาน
คุณคิดดูว่าเราเล่าเรื่องหญิงไก่มาจนถึงวันนี้
จะคิดได้ไงว่าเรื่องมันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
จากที่เหมือนเขาถูกขโมย
จากที่เขาเป็นผู้ถูกกระทำตอนนี้คุณพระช่วย
แล้วเราก็ไปดูกันสิครับว่าไปดูซิ
เขาบอกจะมีการปรับคอรมอชุดใหม่
เห็นแววว่าเป็นปรับเล็กจะเป็นยังไง

พวกเราคลายสมองให้คุณสักนิดนึง
พบกับเช้าข่าวชัดโซเชียล
เย็นเจอกันไหมจ๊ะวันนี้

วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ